โฮกำลังปรับพื้นที่ตักดินขึ้นมา

สุดท้ายสิ่งที่มันตามมายาวห้าเมตร

อันนี้ห้าม อ้วนท้วนสมบูรณ์ทีเดียวเชียว ยาวแล้วนะ

พร้อมกับอุปกรณ์ในการจับงูนะฮะไปตรวจสอบ
อันนี้มันเป็นพื้นที่ข้างสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าบางบางสมนะฮะ
อยู่ที่หมู่หกตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
งูเหลือมความยาววัดได้ห้าเมตรคุณผู้ชมใหญ่มากนะ
คนงานที่เขาใช้รถแบ็คโฮลกำลังตักดินขึ้นมาตักเลนขึ้นมา
ปรับพื้นที่เนี่ยไปเจอมันนอนขดตัวอยู่ครับนะฮะ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยไม่ตรงไม่ตักแล้วดินนะฮะ
ใช้บ่วงคล้องคอปรากฏว่างูเหลือมันออกแรงดิ้นครับ
ไม่ยอมให้จับง่ายนะมันก็ตัวใหญ่ยาวมากนะฮะ
แล้วก็น้ำหนักก็เยอะทำให้จับลำบาก
ทีนี้ไปถามคนที่ปฏิบัติงานอยู่นะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็ได้ให้รถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่ป่า

ขณะที่คนงานตักเลนขึ้นมาตักเลนขึ้นมาเป็นขี้เลนนะฮะ
ไปเจองูสองตัวครับตักขึ้นมา

ระหว่างนั้นหนึ่งตัวมันเลื้อยหนีลงน้ำไปอีก
ทำให้เหลือตัวเดียวที่อยู่ด้านบน
เชื่อว่าเป็นงูที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะมันมีหมาถูกงูกินตายไปหลายตัว

แล้วก็มันเข้าไปกินหมาในสำนักปฏิบัติธรรมเป็นประจำเลย
จนขนาดตัวอ้วนขนาดนี้ห้าเมตรเนี่ยฮะหลังจากจับเสร็จปุ๊บใส่กระสอบปุ๋ย
คือไม่รู้เหมือนกันนะตัวนี้จะไปปล่อยธรรมชาติเนี่ยไปปล่อยตรงไหน
เพราะมันยาวห้าเมตรแล้วไม่รู้มันจะเลื้อยกลับมาอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ตัวใหญ่เหลือเกินนะฮะช่วงนี้งูเงี้เขี้ยวขอก็เยอะก็ต้องระวังกันด้วยโดย
เพาะจุดที่มีน้ำท่วมขังทางภาคใต้ด้วยนะครับ